เอาคุณผู้ชมอัปเดตกันหน่อยนะคะสำหรับคดีของแอมสายนายค่ะ
นี่หลายคนคอมเมนต์กันมาเยอะมากตั้งแต่ช่วงประมาณสักสองทุ่มแล้วว่าอ้าว
ทนายพัฒน์เออบอกทนายพัฒน์เทแอมเหรอที่บอกว่าจะไม่เป็นทนายให้แอมแล้วอะ ตกลงใครเทใคร
แอมเทนะ แอมเป็นคนขอเปลี่ยนทนาย

แอมเป็นคนขอเปลี่ยนทนายเองวันนี้ได้คุยกับทนายพัฒน์
คือทนายพัฒน์เนี่ยคุยเปิดใจทางโทรศัพท์กับไทยรัฐทีวีนะคะ
ทนายพัฒน์ก็บอกเลยนะคะบอกว่า
คือแอมเป็นคนเปลี่ยนขอแต่งตั้งทนายอีกคนนึงแทน

ใช่ค่ะนี่ค่ะทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์หรือว่าทนายพัฒน์นะคะ
คือเธอยืนยันว่าไม่ได้เป็นทนายความให้กับแอมตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมแล้ว
เพราะแอมแต่งตั้งทนายใหม่หลังถูกนำตัวเข้าเรือนจำ
ก็คือทนายชินคุบไทยกรค่ะ
เธอเนี่ยเป็นแค่ทนายเฉพาะชั้นพนักงานสอบสวนเท่านั้น
วันสุดท้ายที่เธอทำหน้าที่ในฐานะทนายให้กับแอม
คือวันที่ห้าพฤษภาคมไปเยี่ยมแอมที่ทันทะสถานหญิงกลาง

พี่พัฒน์พี่พัฒน์เนี่ยมีทนายคนนึงเขาเข้ามา
ส่งเอกสารมาให้เซ็นแต่งตั้งทนาย

เพราะว่าลายเซ็นคล้ายกับของพี่พัฒน์เลย
ก็คิดว่าเป็นคนของพี่พัฒน์ก็เลยเซ็นเอกสารไปแล้ว

พี่ไม่รู้เรื่องไม่รู้จักทนายคนนี้ด้วย
แล้วพอตรวจเอกสารดูก็ปรากฏว่า
แอมเซ็นแต่งตั้งทนายคนใหม่ไปแล้ว
ทนายพัฒน์ก็เลยแจ้งครอบครัวแอมเลย
ซึ่งทางครอบครัวก็บอกว่าทราบเรื่องแล้วเหมือนกันจากเจ้าหน้าที่
แต่ว่าทนายคนใหม่ที่ถูกแต่งตั้งเนี่ยยังไม่ได้เข้าพบแอม
ทนายพัฒน์ก็เท่ากับว่า
วันนั้นคือวันสุดท้ายที่ทำหน้าที่ทนายให้กับแอม
เขาถามเขาบอกว่าคนนี้เป็นคนของพี่พัฒน์หรือเปล่า
คนนี้เขาเซ็นชื่อเหมือนพี่พัฒน์เลยนะ
ของพี่เส้นช่อช้างจุดขีดหรือมีลักษณะอะไรอย่างอื่น
แต่เขาบอกว่าเขาเซ็นเหมือนพี่พัฒน์เลย
แอมคิดว่าเป็นพี่แต่เอ็มเซ็นไปให้แล้ว
มีแค่ชอช้างจุด เซ็นไปสองใบ

เพราะฉะนั้นการที่จะลงลายมือชื่อไปกับใคร

ก็มีข้อความอะก็ส่งให้บอกเราว่าอ๋อแล้วแต่พี่เลยครับ
ก็แล้วแต่พี่เลยครับโอเค โอเค
งั้นก็ ใช่ ไม่ ไม่ได้อธิบายว่าเพราะอะไร
ไม่ก็แล้วแต่พี่เลยครับ
แล้วก็บอกว่าอะไรนะอ๋อตำรวจบอกแล้ว
ก็คิดนิดหนึ่งตำรวจบอกแล้ว
มาจากใคร ทิ้งไว้ให้คิด

นายพัฒน์บอกรู้เรื่องวันไหนนะ วันที่ห้าค่ะ
วันที่เข้าไปพบแอมที่ทันทะสถานหญิงกลาง

พรุ่งนี้เนี่ยอยากจะเจอกับญาติผู้หญิงที่ไว้ใจคนหนึ่ง

ที่บิ๊กโจ๊กพารองออฟไปใช่ไหม ใช่

ที่พยายามจะแบบให้ไปช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมให้แอมเนี่ย

ไว้ใจ ให้แอมเนี่ยสารภาพ

บิ๊กโจ๊กก็ออกมาให้สัมภาษณ์

บอกว่าเนี่ยแอมยังไม่ยอมสารภาพ

แต่ขอเจอญาติผู้หญิงคนนึงที่สนิทมาก
แล้วเดี๋ยวเธอเนี่ยจะยอมพูดในในสิ่งที่เธอจะสารภาพ

แล้ววันรุ่งขึ้นความจริงก็ไม่ใช่วันรุ่งขึ้นหรอก

ผู้หญิงคนนั้นคือทนายพัฒน์เอง

ยืนยันว่าลูกความของเธอเนี่ยยังไม่รับสารภาพนะ
เพราะไหมคะอุ้ยนี่ไงที่เขามาให้สัมภาษณ์ที่ไทยรัฐทีวีด้วยอะพี่อุ๋ย
แล้วช่วงบ่ายก็มาให้สัมภาษณ์ที่ไทยรัฐทีวี
บอกว่ามั่นใจคดีคุณก้อย

ใช่ไหม จะทำคดีนู้นคดีนั้นนี่นี่อันนี้ตอนที่เข้าไป ใช่

ใช่ใช่เอ๊ะก็วันเดียวกันนะสิวันที่ห้า

เอารู้ข่าวตั้งแต่เข้าไปหาแอมแล้วเหรอ แปลว่า
แปลว่ารู้ตั้งแต่คุยกับแอมแล้วว่าเปลี่ยนทนาย
แต่มาให้สัมภาษณ์กับเรายังยังทำหน้าที่ทนายอยู่เหรอ
ผมก็ไม่กล้าคิดไปไกลขนาดนั้น
เอาเป็นว่า หรือเธออาจจะจำไทม์ไลน์ วันที่ผิดพลาดเอาไม่เป็นไรเอาเป็นว่า
เขาเล่าว่าอย่างนี้ เอาเป็นว่าวันนี้เอาเป็นว่าวันนี้แล้วกันนะคะวันนี้เขาไม่ใช่ทนายของแอมไซยาไนด์แล้ว
แล้วบอกว่ารู้ตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคม
วันที่เข้าไปหา แล้วแอมบอกอุ้ยนึกว่าทนายผู้ชายคนนี้เป็นเป็นคนของพี่ ที่เข้าไปหา

ธนพัฒน์บอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่คนของพี่
แล้วมาได้ยังไงมาจากไหนทนายพัฒน์เลยบอกว่าฝากไว้ให้คิด
ให้ใครคิดเราคิดไม่ออกเลยนะทีนี้
มาจากไหนล่ะ มายังไงล่ะอะ
หรือแอมจะรู้แล้วบอกกับทนายพัฒน์อีกอย่างหนึ่งเหรอ

ตั้งแต่ว่าเล่าให้นายพัฒน์ฟังว่าอุ้ยคิดว่าเป็นคนของพี่อย่างเงี้เหรอ
เพราะตอนที่เคยคุยกับทนายพัฒน์ตั้งแต่เกิดเหตุแรกใช่ไหม

หนูไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นหนูก็ไม่สมควรได้รับโทษประหารชีวิต
คือคือแอมเนี่ยตอนนั้นทนายพัฒน์บอกก็ติดต่อหาทนายพัฒน์
เพราะว่ามันต้องมีต้องเริ่มมีมีทนายมาช่วยเรื่องคดีแล้ว
ตอนที่เกิดกรณีของคุณก้อยแล้วเป็นข่าวดังใหม่

แสดงว่าตอนนั้นเป็นลักษณะการตั้งทนายลักษณะทางวาจากันก่อน
ยังไม่มีการเซ็นตั้งทนายอย่างเป็นทางการ
จนกระทั่งหรือถ้าเซ็นตั้งแล้วมันต้องมีเซ็นถอนทนายนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าแอมเนี่ยเซ็นถอนทนายด้วยหรือเปล่า
ถ้าเซ็นตั้งไปแล้วนะไม่รู้ว่าเซ็นตั้งหรือยัง
แต่เอาเป็นว่าทนายพัฒน์บอกว่าพอวันที่ห้าพฤษภาคมไปหาแอมในเรือนจำเนี่ย

ส่วนมันเกิดอะไรขึ้นฝากให้ไปคิดกันเอง
ใช่ว่าคนนี้มาได้ยังไงฝากให้ไปคิดเอาเอง

ทีนี้ทนายพัฒน์ก็บอกว่า
คือก่อนนั้นก็บอกว่าเออจะมาเรียกเขาว่าทนายแอมทนายแอมไม่ได้แล้วนะ

แต่คนที่ยังติดปากเรียกติดปากอยู่ว่า
ทนายแอมทนายแอมอย่างนี้เหมือนทนายแม่อย่างนี้นึกออกไหม

ก็เอาจริงก็อยู่ที่แอมตัดสินใจแหละ
สุดท้ายแล้วการเลือกทนายมันอยู่ที่ลูกความนี่ใช่ไหมคะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเลยถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรเกิดขึ้น
แล้วแอมขอให้ทนายพัฒน์กลับมาทำคดีให้ทำไหม

ทนายพัฒน์บอกว่าก็แล้วแต่แอมอยู่ที่แอมตัดสินใจ
แล้วเราก็เลยถามสิ่งที่ค้างคาใจตั้งแต่วันนั้นน่ะ
ที่ว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าแอมขอเจอญาติสนิท

นักข่าวเราก็เลยถามว่าตกลงเป็นญาติกับแอมเหรอ เออ

ทำไมบิ๊กโจ๊กถึงบอกว่าญาติสนิท
ทนายพัฒน์บอกว่าไม่ใช่ค่ะไม่ได้เป็นญาติค่ะ
รู้จักกับแอมในฐานะทนายความกับลูกความเฉย
ไม่เคยไปไหนด้วยกันในเรื่องส่วนตัวด้วย
การเดินทางไปกับแอมทุกครั้งคือทำหน้าที่ทนายความเท่านั้น
ส่วนเคสคุณก้อยที่เข้ามาดูในชั้นสอบสวนเนี่ยเป็นเพราะว่า

ทนายพัฒน์บอกทนายพัฒน์ดูข่าววันที่สิบเจ็ดเมษายน
นี่ไงนี่ไงจำท่าเดินกับเสียงได้ชื่อแอมด้วย
ทนายพัฒน์ทักไปถามแอมว่าใช่แอมหรือเปล่า
ก็บอกว่าใช่แล้วเลยขอร้องบอกว่า

เพราะว่าทนายพัฒน์เคยดูคดีให้แอมอยู่สองคดี

ทีนี้เรื่องประเด็นการวิภาควิจารณ์การทำงานเนี่ย

แต่วงการทนายความมันมีให้เห็นเยอะแยะแหละ
เรื่องการเปลี่ยนทนงเปลี่ยนทนายเนี่ย
มันไม่ใช่ว่าเธอเป็นทนายที่ไม่ดี
หรือว่าเธอเป็นทนายที่แย่หรืออะไรเขาเลยเปลี่ยน
เรื่องการเปลี่ยนทนายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในวงการนี้
ลูกความอยากจะเปลี่ยนเขาก็มีสิทธิ์เปลี่ยน
เป็นการตัดสินใจของลูกความ

แล้วลูกความรู้หรือไม่รู้ฝากนักข่าวไปตามหน่อย

และที่เขาเข้ามาเนี่ยทางพัศดีให้เข้าไป
แล้วได้คัดถ่ายเอกสารทิ้งไว้ไหม
เพราะรู้สึกว่าการแต่งทนายเนี่ยแอมแต่งไป
น่าจะเป็นเอกสารใบแต่งลอย
แต่งลอยเพราะว่าพนักงานสอบสวน
ตำรวจยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ส่งฟ้อง
นี่ค่ะ ได้คุยกับทนายชินคุบด้วยนะคะ
ทนายชินคุบไทยกรก็คือทนายที่ถูกแต่งตั้งมา
สดสดร้อนคนนี้นี่คนนี้เลย
อันนี้คือทนายแอมใช่ไหม อ่า ทนายแอมคนปัจจุบัน คือเขาไม่ได้ชื่อแอมนะ

เขาบอกจริงครับเขาได้รับการแต่งตั้งให้เข้าไปพบแอมในเรือนจำ
เพื่อให้คำปรึกษาด้านคดีอธิบายข้อกฎหมาย
คล้ายกับจิตอาสาทางกฎหมายนี่แหละแต่ยังไม่ได้เข้าพบ
การเซ็นแต่งตั้งทนายที่ว่าเนี่ยเป็นไปตามกฎของกรมราชธรรม
ว่าต้องเซ็นแต่งตั้งทนายที่เข้าไปพบลูกความ
แต่เขายังไม่ได้รับทำคดีให้แอมอย่างเป็นทางการค่ะพี่อุ๋ย
เราก็เลยถามเลยว่าแล้วพี่ไปยังไงมายังไง
นี่ทนายพัฒน์เขาก็บอกเขาไม่รู้เรื่องว่าพี่มาได้ยังไง
เขาบอกแบบนี้คือวันนั้นน่ะเขาไปพบลูกความของเขาเอง
ในเรือนจำเรือนจำเดียวกันกับแอมอะเนาะ
ไปพบลูกความของตัวเองแล้วปรากฏลูกความมาแหละมาบอกเขาว่า
เนี่ยพี่รู้จักแอมสายนายใช่ไหมบอกเออรู้ก็เห็นข่าวอยู่
แอมเขาอยากคุยปรึกษากับพี่อะ นี่คือจุดเริ่มต้นค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นค่ะ เราก็เลยถามว่าแล้วพี่รู้จักทนายพัฒน์ไหม
รู้ไหมว่าเขามีทนายอยู่เขาบอกว่าผมอะไม่ได้รู้จักกับทนายพัฒน์เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ก็เลยว่าอะแล้วตกลงพี่จะเข้าไปคุยกับแอมเมื่อไหร่
บ่ายวันจันทร์ หลังเลือกตั้ง ผมจะเข้าไปคุยกับแอม
แล้วหลังจากที่คุยแล้วผมถึงจะตอบทุกคนได้ว่า
ผมจะรับหรือไม่รับทำคดี
ตอนแรกนี่ยังไม่รู้ยังไม่รู้จักชื่อชื่อจริงด้วยครับ
ใช่ก็คือมีผู้ต้องขังเนี่ยครับบอกว่า คนนี้ชื่อนี้นะครับ
เขาอยากให้เซ็นใบแต่งให้อยากเข้าพบพูดคุยปรึกษากฎหมายด้วย
การเซ็นใบแต่งให้ผมสองใบเนี่ยคือผมจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาร้านถ่ายเอกสาร
เพราะว่าพอเซ็นมาสองใบปุ๊บอีกใบหนึ่งผมก็ยื่นเขาให้เรือนจำ
เป็นไปตามระเบียบของทางกรมราชธรรมอยู่แล้วครับ
พอยื่นไปปุ๊บผมก็จะเหลือใบเดียวปกติเหมือนกันครับ
ใช่ใบเดียวนี้ก็คือผมก็จะยื่นเข้าในสำนวนถ้า
ถ้าได้รับการแต่งตั้งผมก็จะยื่นเข้าในสำนวนเพื่อเป็นทนาย
ฟังทางในแง่ของกฎหมายแล้วกันนะคะ

การเปลี่ยนทนายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ

ผู้ต้องหาอาจจะร้องขอเพื่อให้แต่งตั้ง
เพื่อเข้าพบและปรึกษาเฉยก็ได้ครับยังไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องไปว่าความในชั้นศาล
ก็ตรงกับที่ทางทนายชินคุบเขาก็บอกไงว่าเหมือนที่ให้เซ็นแต่งตั้งมาเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปพูดคุย
ให้คำปรึกษาทางกฎหมายได้ คือถ้าจะเข้าเยี่ยมในเรือนจำเนี่ยนอกจากญาติพี่น้อง ค่ะ
ก็มีทนายที่ต้องเซ็นแต่งตั้งเอาไว้ ถูกต้องเพื่อเจ้าหน้าที่เขาจะได้ตรวจสอบได้รู้ว่า
ใครเป็นคนที่เข้ามานะคะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคดีมันถึงชั้นศาลแล้วเนี่ย
แล้วคุณจะเปลี่ยนทนายในช่วงที่อยู่ในชั้นศาล
อันนี้ยุ่งยากแล้วเพราะคุณต้องยื่นคำร้องต่อสาร
ลูกความก็ต้องยินยอมด้วยแล้วก็ต้องแจ้งเหตุผลในการเปลี่ยนทนายด้วย
เช่นความเห็นไม่ตรงกันเลยอยากจะเปลี่ยน
หรือทนายขอถอนตัวเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรแบบนี้
ถามว่าบทบาทของทนายเนี่ยช่วงที่มีบทบาทมากที่สุดจริง
คือตอนสอบปากคำผู้ต้องหาค่ะ
คือผู้ต้องหาโทษประหารชีวิตเนี่ยจะต้องถูกสอบปากคำต่อหน้าทนายความ
หรือบุคคลที่ผู้ต้องขังไว้วางใจ
ถ้าไม่มีทนายความเนี่ยคำให้การก็จะถือว่าฟังไม่ได้รับฟังไม่ได้
การสอบคดีโทษประหารชีวิตเนี่ย
การสอบสวนเนี่ยตัวผู้ต้องหาเนี่ยต้องสอบสวนต่อหน้าทนายความ
หรือบุคคลที่ผู้ต้องหาไว้วางใจ
ถ้าเขาจะรับสารภาพหรือปฏิเสธ

คำให้การของเขารับฟังไม่ได้ เพราะไม่ได้ทำต่อหน้า
คือในช่วงตอนที่ทนายพัฒน์ทำคดีให้กับแอมเนี่ย
ทนายพัฒน์เคยบอกว่าถ้าในส่วนของคดีของคุณก้อยเนี่ย อ่า

บอกว่าสามารถที่จะมีอะไรในการแก้ต่างได้
เชื่อว่าลูกความของเธอคือแอมเนี่ยสู้ได้

มันจะส่งผลแบบไหนยังไงในฝั่งของทางฝั่งของผู้เสียหาย

ในคดีแอมสายนายที่แอมเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
คุณระพีชำนาญเรือนะฮะเป็นผู้ประสานงานเหยื่อคดีแอมสายนายนะครับ
เป็นพี่ชายที่คุณก้อยเขาเคารพนับถือมากแล้วมาช่วยเหลือตั้งแต่แรกเลย
คุณระพีบอกว่าเรื่องที่แอมเปลี่ยนทนายเนี่ย
ส่วนตัวเชื่อว่าระหว่างแอมกับทนายพัฒน์เนี่ย
สองคนนี้ต้องมีความไม่จริงใจต่อกัน
น่าจะโกหกหรือมีเรื่องที่เล่าให้ทนายพัฒน์เนี่ยฟังไม่หมด
จนสุดท้ายเนี่ยต้องตัดสินใจเปลี่ยนทนาย
แต่เหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยคุณระพีบอกคุณระพีก็ไม่รู้เหมือนกัน

ทนายคนเก่านะครับที่ อาจจะไม่ได้รับความจริงใจ
หรือไม่ได้ไม่ได้รับความจริงจากนสแอม
แล้วก็น่าจะมีอะไรที่โกหกทนายนะครับอันนี้อันนี้ผมเดาเอาเอง

ใช่ค่ะความคืบหน้าอีกหนึ่งอย่างวันนี้ก็คือ
อย่างที่บอกว่าบิ๊กโจ๊กจะมีการนำตัวน้องสะพ้ายแล้วก็สามี
ของบุคคลที่ได้รับพัสดุที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนม
กระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์มือถือของคุณก้อย
ที่ว่าหายไปตั้งแต่วันนั้นที่ว่าแอมทิ้งไว้หน้าบ้าน
แต่สุดท้ายกลายเป็นส่งพัสดุอย่างดีเลย
ไปไว้ที่บ้านของเพื่อนคนสนิทคนนี้เนี่ยนะคะ
คือวันนี้ที่ต้องเรียกตัวน้องสะพ้ายกับสามีของผู้หญิงคนนี้มา
เพราะว่าเขาเป็นคนส่งค่ะ
เป็นคนส่งพัสดุนี้ไปเองนะคะอ่า
เมื่อคืนค่ะตำรวจสพธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
คุมตัวน้องชายและน้องสะพ้ายมาสอบสวนที่ห้องประชุม
นะคะเนื่องจากชื่อน้องสะพ้ายของแอมเนี่ยเป็นชื่อของคนที่
ส่งกล่องพัสดุทรัพย์สินของคุณก้อยไปให้เพื่อนสนิทแอมที่เพชรชบุรี
แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เชิญมาสอบในฐานะพยานนะคะ
เรื่องต้นน้องสะพ้ายแอมก็ยอมรับว่าเป็นคนส่งกล่องพัสดุจากท่ามกาจริง
เนี่ยทิ้งเงินค่าส่งพัสดุให้สองร้อยบาทบอกว่าส่งให้หน่อยนะ
พี่ลืมบัตรประชาชนเลยต้องฝากน้องส่ง
แอมก็เลยส่งเองไม่ได้เลยให้น้องสะพ้ายช่วยไปส่งให้หน่อย
แอมคืออย่างนี้นี่ซวยเข้าไปทั่วเลยเหมือนกันนะไม่ทำเองให้คนอื่นทำให้หมดเลยอะ

ทีมข่าวเราก็เลยไปคุยกับคุณระพีนะคะครับ
คุณระพีก็บอกว่าพอเปิดพัสดุดูเนี่ยโอ้โหก็เห็นเลยว่าเป็นของคุณก้อย
ซึ่งมันตรวจสอบไม่ยากอยู่แล้วค่ะว่าส่งมาจากที่ไหนและใครเป็นคนส่ง
หลังกลับไปก็เจอชื่อที่เป็นชื่อน้องสะพ้ายของแอมนี่แหละ
คุณระพีพอได้เบอร์ปุ๊บคุณระพีโทรเลยโทรหาเลยพอพูดคุยปุ๊บน้องสะพ้ายเล่าแบบนี้ค่ะ
วันนั้นพี่แอมวานให้เอาพัสดุไปส่งให้บอกว่าเป็นกล่องใส่เอกสาร
แต่ว่าพี่แอมลืมบัตรประชาชนก็เลยส่งเองไม่ได้
หนูก็ไม่กล้าปฏิเสธก็ไม่กล้าถามเหมือนกันก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เอาพัสดุไปส่งผ่านบริษัทขนส่งเอกชนในพื้นที่
หนูไม่รู้ว่าของข้างในเป็นอะไรเพราะมันแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว
ไปส่งให้พี่หน่อยเอกสารมันไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่ได้บัตรประชาชนนะเขาว่าอย่างนี้หนูก็เลยบอกว่าแล้วคือตอนนั้นอะมันก็มีข่าวเรื่องนั้นแล้วไงพี่แล้วหนูก็ไม่กล้าถามอะไรใช่ไหมหนูก็เลยบอกว่าเออพี่แต่ว่าหนูไม่เคยส่งพัสดุนะหนูก็ส่งไม่เป็น แล้วเขาก็เขาก็บอกว่า อืมอืมอืมอืม

ใจดีแล้วดีแล้วเออแต่เราเพิ่งตรวจพบไงว่าเราเจอของแล้ว
เขาบอกว่าเป็นเป็นเอกสารแล้วหนูก็จับดูเอ้ามันก็เบาเออหนูก็ไม่ได้คิดอะไร

วันนั้นหนูก็ยังพูดกับแฟนว่าเขาให้หนูไปส่งอะไรไม่รู้หนูก็กลัว
เขาบอกว่าตอนนั้นก็มีข่าวแล้วก็เลยไม่กล้าถามอะไรแอมมากค่ะ

ทีนี้คุณระพีบอกว่าหลังจากที่คุยกับน้องแล้วเนี่ยน้องก็ให้ความร่วมมือดี
เชื่อว่าอาจจะไม่รู้หรือไม่ทราบจริงแหละว่าของในกล่องมันคืออะไร
เพราะอย่างที่บอกกล่องมันแพ็คเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
หน้าที่เธอก็คือขี่รถพายเจ้ากล่องเนี้ยไปส่งปรายศนีย์อย่างเดียวเลยเธอ
คุณระพีก็เลยแนะนำให้น้องเนี่ยไปพบตำรวจเพื่อให้การที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีค่ะ
จากการพูดคุยแล้วเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือดี
แล้วผมก็เชื่อว่าเขาอาจจะไม่รู้หรือไม่ทราบนะว่ากล่องของที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นอะไร
เพราะว่ามันมีการแพ็คอะไรเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ แค่มีหน้าที่ไปส่งอย่างเดียว

ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะคะว่า
ทรัพย์สินของคุณก้อยที่เจอยังเจอไม่ครบนะคะ

คือที่เจอเนี่ยมีกระเป๋าหลุยมีโทรศัพท์มีกระเป๋าสตางค์ใช่ไหม
แต่อีกสองอย่างที่หายไปคือบนหน้าจอนี้นะคะ

แล้วก็โทรศัพท์มือถือไอโฟน

ชิ้นนี้ยังหาไม่เจอนะคะ
ถ้าใครพบเห็นหรือเจอเนี่ย

หรือถ้าจะแตะเนี่ยคุณใส่ถุงมงถุงมือก่อน

แล้วก็โทรศัพท์เนี่ยเจอเครื่องเดียวแต่อีกเครื่องหนึ่งยังไม่เจอนะคะ

หลังจากนี้จะมีภารกิจบางอย่างที่คุณระพีจะต้องขึ้นมาที่กรุงเทพ

โทรศัพท์มือถือเนี่ยผมว่าน่าจะมีส่วนสำคัญ

แสดงว่าแอมเนี่ยไม่ได้ทิ้งถังขยะ
แต่สองอย่างนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะ

ที่เหลือก็คือให้น้องสะพ้ายเนี่ยเอาไปส่ง

เราไม่ได้ไปนานแล้วเขาบอกมีพัสดุส่งมาแล้วไม่

เพื่อนบอกเพื่อนก็ไม่รู้นะว่าแอมส่งมาให้ทำไม

ส่งมาที่อยู่ของของเพื่อนใช่ไหม
เขาก็เลยให้วินวินเนี่ยช่วยมาเปิดดูให้หน่อย
คือยังไงแอมเขาเป็นแฟนคลับนิยายสืบสวนสอบสวน
หรือว่าหนังสืบสวนสอบสวนอะไรไหมทำไม
เขาทำแต่ละอย่างมันดูแบบรับลวงพางมากนะพี่อุ๋ย
ไหนจากการเคลื่อนย้ายตัวเองไปตามที่ต่าง
การส่งคงคือยังไงอะ เก่งอย่างนั้นเลยเหรอ นี่เปลี่ยนทนายอีก
เส้นทางกระเป๋าของคุณก้อยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
กว่าจะส่งไปถึงบ้านเพื่อนสนิทของแอมที่เพชรชบุรีเนี่ยนะฮะ
ชุดสืบสวนเนี่ยตามรายงานที่เราได้มานะครับ
บอกว่าแอมพยายามสร้างหลักฐานที่อยู่
เริ่มตั้งแต่การนำทรัพย์สินต่างของคุณก้อย
ถือติดตัว ไปที่จังหวัดสุโขทัย คือวันเกิดเหตุเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่เกิดเหตุที่คุณก้อยที่รัชบุรีใช่ไหม ค่ะ
ที่ทิ้งไปเนี่ยคือต้องต้องรีบไปทำบุญกระถิ่นต่อที่สุโขทัย

พี่ต้องรีบไปทำบุญต่อ เออมีธุระต่างจังหวัดต่อ
แต่ก็กระเป๋าติดมือพี่ไปด้วย
พอเห็นคนไปช่วยกันแล้วตอนที่คุณก้อยวูบไปก็เลยเราต้องรีบไปทำบุญแล้ว
เอากระเป๋าไปด้วยเลยก็ละกัน นี่ฮะตรงนี้นี่แหละ
เส้นทางพัสดุเนี่ยเส้นทางการนำทรัพย์สินไปเนี่ยมันไปสุโขทัยก่อน
แล้วส่งพัสดุจากสุโขทัยมาหาตัวเองตามที่อยู่บ้านที่นครปฐม
เหมือนกับจะรับรวงพรางว่านี่ไม่ใช่ว่าของก้อยที่เราเอาติดมือมาตั้งแต่ที่เกิดเหตุเลยนะ
ไปส่งมาจากสุโขทัยอืมแล้วก็เอาพัสดุเนี้ยจากบ้านนครปฐมเนี่ย
ส่งต่อไปที่ราชบุรี ก็คือที่นี่นี่แหละ โอ้โห กลับมาที่เดิม
ราชบุรีที่ มีบ้านมีบ้านพักอยู่ใช่ไหมของอดีตสามีอะ บ้านรองออฟอะ ใช่ใช่ใช่

ที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี

พารลอมผู้บรรชากรตำรวจแห่งชาติ
นำพยานปากสำคัญมาสอบสวนเพิ่มเติม
ซึ่งก็คือคนที่เอากระเป๋าของคุณก้อยมาส่งคืนที่สโมสรตำรวจเมื่อวานนี้แหละ
เขาคุยกันยาวถึงตีสี่เลยนะพี่อุ๋ย
คุยยาวมากแล้ววันนี้ก็มีการประชุมกับคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมด
เตรียมออกหมายจับเพิ่มค่ะเตรียมออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องสองคน
หลังจากที่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนแล้วว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งกับตัวแอม และคุณก้อยผู้ตายด้วย
แสดงว่าเกี่ยวข้องกับคดีแรกที่เป็นข่าว
ที่เป็นข่าว อ่าท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเลย
บางท่านบอกโอ้ดีนะเนี่ย ที่แอมไม่ได้ประกันตัว

ตอนแรกมีข่าวเรื่องจะประกันหรือไม่ประกันทนายพัฒน์บอกใช่ไหมตอนนั้นบอก

ยื่นประกันหรอกให้อยู่ในนั้นดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วหลังจากนี้อันนี้คือที่ไม่ยื่นประกันเพราะว่าทนายไม่ยื่นถูกไหมคะ

ว่าตัดสินใจไม่ยื่นประกันให้กับลูกความ

ว่าท่านจะให้หรือเปล่าเพราะพนักงานสอบสวนเนี่ยคัดค้างการประกันตัวอยู่แล้ว อืม

ตอนนี้อยู่ในชั้นผู้ต้องหานะฮะ
ต้องรอตำรวจเนี่ยสรุปสำนวนแล้วก็ส่งฟ้องอายการนะครับ
แต่ฝากขังที่ศาลอยู่ก็เลยอยู่ในเรือนจำ